ส่วนอีกข่าวนี้ค่ะก็สะเทือนเลือนลั่นแวดวงนางงามเมืองไทยอีกครั้ง

นับตั้งแต่นี้ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยาวจะไปจนถึงปี สองพัน

โดยจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการประกวดในเดือนมิถุนายนนี้
และหลังจากเสร็จสิ้นการแถลงการเท่านั้นแหละค่ะ
แวดวงนางงามก็เริ่มปั่นป่วนทันที
ใช่ เพราะเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าคุณแดงสุรางเป็นปรีเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์มาอย่างยาวนาน
และที่สำคัญเขาเล่าลือกันว่านางงามจากเวทีนี้ส่วนใหญ่ต้องผ่านการคัดสรรโดยคุณแดงเป็นหลัก
นั่นหมายความว่าพอเปลี่ยนมือรูปลักษณ์นางงามที่แฟนคุ้นตาก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยแวดวงนางงามก็สั่นสะเทือนนะเปลี่ยนแปลงอีกครั้งนะคะ
รวมไปถึงรูปแบบการจัดการประกวด Miss Universe อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันว่า
รูปแบบในการจัดงานประกวดเนี่ยจะออกมาคล้ายคลึงกับแบบเดิม หรือจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตรงไหนอย่างไรบ้าง ดิฉันว่า
ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยต้องมาเยือนอยู่แล้วสำหรับวงการประกวดนางงามอย่าง Miss Universe Thailand นะคะ
กี่เดือนแล้วนะคะคุณผู้ชม รูปร่างหน้าตาหรือว่าความสวยความเป็นเอกลักษณ์อะไรของนางงามเนี่ย
ก็ต้องรอดูแหละว่าปีนี้เนี่ย
มาตรฐานจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนบ้าง